ซึ่งได้สาวแตงโมพัทรธิดาเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอ

ไม่รู้เหมือนกันไปถามคุณเรือนขวัญขุนวงดีกว่าค่ะ
เธอนั้นโน้มตัวลงมา
มันมากไป กับคนที่เป็นหัวใจของฉันคนนี้

พี่แดกค่ะไม่ได้เจอกันมาทางหน้าจอ สี่ห้า ปีเลยนะพี่
ถามก่อนเลยพี่หายไปไหนมาคะ
ใช้ชีวิตครับก็อาจจะ อยู่กับสิ่งที่ตัวเองชอบแล้ว
แล้วก็ได้ยินว่าพี่จะไม่ได้มาร้องเพลง

หลักเหตุและผลมันมีทั้ง สิ่งรอบข้าง
ปัญหาที่เจอ ความรู้สึกตอนนั้นสุดท้ายมันสรุปคือ
เราอยู่ตรงนั้นมันไม่มีความสุขตอนนั้น

แต่ณวันนี้กลับมาแล้ว
กับผลงานใหม่กลับตัวกลับใจ
อะไรที่ทำให้พี่เนี่ยกลับมา ร้องเพลงให้เราฟัง ก็ถือว่าจ
จริงความเปลี่ยนแปลงมันมีทุกคนครับ
แต่ว่ามันถ้ามันเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงในทางที่มันดีขึ้น

เหตุผลของผมจริงมันมันมันมันมีไม่กี่อย่าง อืม
พยายามจะหนีหลายอย่าง
ไอ้สิ่งที่เราเคยเป็นมันจะมันจะ มันจะดึงเรากลับมาเอง
ผมบอกเลยผมเคยไม่อยากร้องเพลง
ต่อให้ไปไกลแค่ไหนมันจะมีแฟนเพลงของเราอยู่
ว่าเราจะถาม เลิกทำไมกลับมาได้แล้ว
เพื่อนที่อยู่รอบข้าง มาทำงานด้วยกันดีกว่า
ก็ได้ฮะถ้าเกิดให้เกียรติผมก็ลองดู
แล้วเพลงกลับตัวกลับใจเนี่ยหมายถึงความรักอย่างเดียวหรือเปล่าหรือว่าหมายถึงตัวพี่ด้วย จริงกับตัวกับใจผมถึงบอกถึงเรื่องราวของชีวิตมากกว่าแต่ว่าการถ้าเกิดสื่อด้วยความรัก มันจะเข้า
ใจง่าย ทุกคนมีความเปลี่ยนแปลงทุกคนมีอดีตทุกคนมีความผิดพลาดทุกคนมีมีมีข้อคิดของตัวเองผมว่าไม่ อืม
แต่เขาจะดูเหตุผลของคุณแหละแล้วคุณจะรู้ได้ว่าเหตุผล
สิ่งที่คุณไปเจอมามันคืออะไรคุณถึงกล้าพูดคำนี้ออกมา
ก็สำหรับผมก็อาจจะเป็นเนี่ยอย่างที่บอกคนรอบข้างแฟนเพลง
เออค่ะทีนี้คาดหวังอะไรไหมพี่กับการกลับมาครั้งนี้
ไม่ได้คาดหวังในแนวในในแง่ของ ความดังความฮิตอะไรนะครับ
ผมเสร็จของผมแล้วผมอยากถ่ายทอดเรื่องราวเนี้ย
ที่เหลือก็ฝาก ให้ทุกคน แล้วกันนะว่าว่าฟังแล้วมันรู้สึกยังไง
แล้วก็ผมอยากรู้ไงว่าคุณรู้สึกไง สุดท้ายแล้วค่ะพี่
อยากจะให้ฝากไปถึงแฟนเพลงหน่อยละกันว่ากลับมาครั้งนี้ พี่กลับตัวกลับใจ
กลับมาแล้วนะคะ ฝากไปถึงแฟนเพลงหน่อยแล้วกัน เยอะ
ตอนนี้ก่อนนะครับขอบคุณก่อนเลยที่ติดตามแล้วก็ถามข่าวข่าวมาตลอด
ไอ้ครั้งนี้มันก็เหมือนว่าเป็นการกลับมาอย่างเป็นทางการจริงๆกับการทำงาน
ปีนี้ไม่ใช่เพลงเดียวครับฝากแค่นี้ครับบอกแค่นี้เลยไม่ใช่เพลงเดียวครับ
แน่นอนครับ ไม่ใช่แค่แฟนเพลงที่รอฟังนะคะตัวขวัญเองค่ะ
ก็จะรอฟังนะเออรับรองว่าการกลับมาครั้งนี้ต้องมีอะไรแปลกใหม่
แล้วก็ยังเป็นบทเพลงที่แฟนคิดถึงอยู่นะคะพี่แดกวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ